สว่างแล้วเล่าได้ค่ะคุณผู้ชมเคยเถียงกับตัวเองไหม
ใช่ไม่ใช่มีไม่มีผีหรือคน

เอ๊ะนี่ผีหรือคนเพราะค่ำคืนของวันฮาโลวีนตีหนึ่งเศษ
ไปเจอผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวยืนโบก
อยู่กลางถนนแบบนี้ไปดูหน่อยนะคะว่าผีหรือคนค่ะ

กลับไปกระทืบน้อง

สรุปว่าผีหรือคนน่ะ

เห็นเวลาด้านล่างมุมขวาจอไหม

ฮาโลวีนพอดี ฮาโลวีนพอดี

มันคืนฮาโลวีนแล้วมันคืนปล่อยผีอะค่ะ
นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าโตเศรษฐี

เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของเขา

บอกให้เลยค่ะถนนพระประโทนบ้านแพ้ว

อำเภอเมืองนครปฐม

ชาวนครปฐมท่านเคยเห็นหรือเปล่า

ไลน์บอกเราได้นะคะเจ้าตัวเล่าให้ฟัง

แต่ตั้งสมมุติฐานไว้สามประเด็น

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อสามคนสติไม่สมประกอบ

คนในพื้นที่หรือว่าญาติดูแลด้วย

ชนไปนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ได้กลายเป็นผีสมใจเลยนะคะ

แต่ชาวเน็ตหลายคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นคน
เพราะถ้าเป็นคนต้องใจถึงมากที่มายืนอยู่กลางถนน
เสี่ยงให้รถชนตายแบบนี้

จะทำไปเพื่ออะไรแต่น่ากลัวมากเลยนะคะเห็นไหม

ถ้าเราไปเฉียดใกล้อย่างนี้นะ ค่ะ